คุณผู้ชมครับเช้าแบบนี้หลายเมนูที่แนะนำให้ไปทานกันนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นโจ๊กไม่ว่าจะเป็นข้าวกงข้าวแกงอะไรต่าง
หรือว่าต้มเลือดหมูก็ดีเหมือนกัน ร้อนๆนะ ร้อน อ่า ดีดีดี
เช้าจะได้ตื่นสดชื่น แบบนี้ต้องกินน้ำเต้าหู้
ทานคู่กับปลาท่องโกโอ้โหมันโก้เก๋ซะละเกิน
ไปทานกันเลยอยู่ที่จังหวัดพยาวครับ
นี่เห็นเป็นรถเข็นขายแบบนี้
อาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่บอกเลยว่าคับแน่นไปด้วยคุณภาพนะครับ
เป็นน้ำเต้าหู้รสเด็ดที่ร้านน้ำเต้าหู้เฮียน้อยครับ
เป็นร้านแรกเลยนะครับแห่งแรกที่จังหวัดพยาวเขาว่ากันแบบนั้น

ขายอยู่แถวไหนอยู่ที่หน้าวัดติโลกอาราม
ตำบลเวียงอำเภอเมืองพยาวครับ
เปิดขายอย่างที่บอกเนี่ยรถเข็นแบบนี้เขาบอกว่าสืบทอดอาชีพการขายน้ำเต้าหู้สูตรโบราณ
แล้วก็ปลาท่องโกจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกมามากกว่า๓๐ปี
ลูกค้ามาต่อคิวกันเยอะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมน้ำเต้าหู้ของเฮียน้อยเนี่ยเป็นน้ำเต้าหู้
แล้วก็ปลาท่องโกที่เป็นสูตรโบราณอย่างที่ผมบอกไปก็คือจีนฮ้อ
แล้วก็รสชาติการผสมผสานกันของถั่วที่เอามาทำเป็นวัตถุดิบในการต้ม
มาทำเป็นน้ำเต้าหู้มันได้ความหอมแล้วแถมเก็บได้นานไม่ต้องผสมอะไรเลย
ความอร่อยจากธรรมชาติแบบล้วนเลยทีเดียวล่ะครับคุณผู้ชมครับ
ขายเพียงถุงละห้าบาท เฮ้ยถูกมาก
ถ้าขายแค่ถุงละห้าบาทแจกฟรีเถอะครับ อ้าวคุณก็จ่ายสิ
ก็จ่ายแล้วก็มาเลี้ยงสิ เออ ขายถูกมาก ของซื้อของขาย น่ารักจริงๆขาย ถูก
ผมแซวเล่นไปงั้นแหละเอาทีนี้เขามาทำกิจกรรมอะไรกันเนี่ย
แล้วทีนี้ก็ได้โอกาสมาซื้อกันโอ้โหลูกค้านี่แน่นเลยนะครับ
แล้วแน่นแบบนี้แน่นทุกวันเขาว่ากันแบบนั้น
มาขายตั้งแต่ในช่วงเช้าตั้งแต่ช่วงหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเช้า
หมดทุกวันเฮ้ยชั่วโมงเดียวเองเหรอ ขายดิบขายดี
โอ้โหคือราคาไม่แพง รสชาติดีคุณภาพคับถุง ค่ะ
คือขายมานานแล้วด้วยต้องอร่อยเด็ดแหละถึงอยู่ได้นานขนาดนี้
มันเลยหมดไวไงน้องใบตองโอ้โหแค่ชั่วโมงเดียวเอง
หายวับไปกับตา อย่างนั้นเลย เหมือนเททิ้ง เทใส่ปากดิฉันได้ไหม
เอาตอนร้อนนะ โอ้ยลวกปากเลย อ้าวนี่แหละครับ
มันอร่อยดีแถมมีประโยชน์อยู่ที่จังหวัดพยาวแหมที่นี่นะ
เราได้อ่านข่าวของจังหวัดพยาวเยอะจริงสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ
แล้วก็ร้านอาหาร โอ้เยอะมากจริงอยากจะไปแล้วเนี่ยพยาว เยอะแยะ
คือมีทั้งอาหารพื้นบ้านอาหารท้องถิ่นอาหารอร่อยสถานที่ท่องเที่ยวดี